จากปราจีนบุรีฉะเชิงเซามาดูถนนในกรุงเทพบ้างนะคุณ
ที่ลาดพร้าวประมาณลาดพร้าวซอย สี่สิบสองทับหนึ่ง
ก็มีเหตุที่รถกระบะแต่งซิ่งป้ายแดง
พยายามขับแทรกขับเบียดขับปาด
เรื่องนี้ในโซเชียลวิพากษ์วิจารณ์กันเยอะเลยค่ะ
ตำรวจบอกว่าผิดจริงแต่ว่าตามตัวได้ยาก

ที่มีการวิพากษ์วิจารณ์ในโซเชียลมีเดียกันก่อนนะคะ
คุณสมบัติเสนสุภาเป็นเหตุการณ์จากกล้องหน้ารถค่ะ
คุณผู้ชมเห็นสังเกตลูกศรสีขาวที่อยู่ซ้ายมือของจอ

เห็นไหมคุณป้ายแดงแต่งซิ่ง
นี่เกิดเหตุบนถนนลาดพร้าวช่วงซอย สี่สิบสองทับหนึ่ง
จังหวะแรกเห็นไหมคะเขาพยายามจะเข้ามา
เข้าเลนขวาแต่เข้าไม่ได้อันนี้รอบนึงนะ
ไม่สำเร็จทีนี้ค่ะคลิปนี้ยังมีต่อ
คันขาวคันเดิมนี่แหละค่ะปาดครั้งที่หนึ่งเข้ามาได้แล้วควันดำปีเลย แล้วก็ ออกไป ใช่ นี่แหละค่ะ ยังไม่จบคือคลิปนี้คุณผู้ชมยาวประมาณสักสี่นาทีครึ่ง อันนี้ ผิดข้อหาแรกนะควันดำก่อนนะ
มีการตัดต่อแล้วนะแล้วเดี๋ยวดูรอบที่สอง
เกิดอะไรขึ้นคราวนี้ขับมาปั๊บ
นี่ เห็นไหมคะ เปิดกระจกลงมาไม่ใช่เปิดกระจกเฉยๆนะคะ
คนที่ขับรถเนี่ยคว่างของบางอย่างใส่
แล้วก็มีความพยายามที่จะปาดหน้าอีกหลายครั้งเลยค่ะ
อย่างที่คุณผู้ชมเห็นท่อไอเสียก็ควันดำบดบัง
ทัศนวิสัยในการขับขี่ ทีนี้ไล่บี้กันมาตั้งแต่
ลาดพร้าว สี่สิบสองทับหนึ่ง ใช่ไหมผ่านห้าแยกลาดพร้าว
นานทีเดียวนานทีเดียว ใช่ค่ะและที่แยกย้ายกันไป
เพราะว่าเจ้าของกล้องเนี่ยเลี้ยวรถเข้าซอย
อันนี้ก็ยังยังมีมาอีกหลายรอบพอปาดแล้วหยุดด้วยนะคะ
เพราะว่าข้างหน้าไปต่อได้แต่ก็ไม่ได้ไป
เหตุการณ์นี้เมื่อเกิดขึ้นแล้วแล้วก็มีการเผยแพร่คลิป
ในโลกโซเชียลมีเดียก็เกิดการวิภาควิจารณ์ต่างนานาค่ะ
สองมุมบางมุมก็บอกว่าเอ๊ะคันเจ้าของกล้องเนี่ย
ควรจะถ้อยทีถ้อยอาศัยไหมมีน้ำใจกับเพื่อนร่วมทางหน่อย
เพราะว่าอีกฝ่ายหนึ่งก็เปิดสัญญาณขอทางแล้วอันนี้ฝั่งหนึ่ง
แต่อีกฝั่งหนึ่งก็บอกว่าแม้จะเปิดไฟแล้ว
ไม่ใช่ว่าเปิดไฟแล้วเข้าเลนได้ทันทีนะต้องดูจังหวะด้วย
ไม่ใช่ผลีผลาม นอกจากนี้ก็มองด้วยนะคะว่า
พฤติกรรมการขับขี่แบบกระบะสีขาวป้ายแดงเนี่ย
ค่อนข้างอันตรายกับเพื่อนร่วมทาง เรื่องนี้พอไปถามทางตำรวจค่ะ
พันธุ์ตำรวจเอกเอกรักษ์ลิ้มสังกาศรองผู้บังคับการ
บังคับการตำรวจจราจรก็บอกว่าการขับขี่แบบนี้
ลักษณะปาดหน้าผู้อื่นผิดแน่นอน
ผิดตามพรบจราจรทางบกปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง มาตรา สี่ วงเล็บ แปด
ขับรถโดยไม่คำนึงถึงความปลอดภัยหรือว่าความเดือดร้อนของผู้อื่น
ผู้ที่ขับขี่มีสิทธิ์ที่จะถูกสารสั่งพักใช้ใบอนุญาตขับขี่ได้

เกิดขึ้นเมื่อตอนต้นปีที่เป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์กัน

ใช่อันนี้คือกรณีหนึ่ง
อีกกรณีหนึ่งก็คือท่อไอเสียมีควันดำ
กรณีนี้เจ้าหน้าที่ที่พบรถก็จะต้องใช้เครื่องมือในการพิสูจน์วัด
ถ้าเกินมาตรฐานก็จะถูกปรับ
แล้วก็อาจจะถูกพักใช้รถชั่วคราวจนกว่าจะมีการปรับปรุงแก้ไขนะคะ
นอกจากนี้ก็ยังระบุด้วยว่าการที่ผู้ขับขี่ใช้ทะเบียนป้ายแดงเนี่ย
เอาจริงนะคุณยากในการตาม
เพราะว่าป้ายแดงไม่มีข้อมูลในระบบ
ยังไม่แน่ชัดด้วยว่าป้ายแดงที่เห็นเป็นของจริงของปลอม
ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นช่องโหวทางกฎหมาย
ทางกรมการขนส่งเองก็พยายามที่จะแก้ไขกฎหมาย

ปัจจุบันนี้นะคะให้ข้อมูลเอาไว้
ใครที่ซื้อรถป้ายแดงต้องรอป้ายขาว

ถ้าเกิดว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจเรียกตรวจเอกสารการซื้อขาย
แล้วก็พบว่ามีการยืดเวลาการจดทะเบียนนานหลายเดือนเนี่ย

ฐานที่นำรถยนต์ที่ยังไม่ได้จดทะเบียนมาใช้ในทาง
มีโทษปรับสูงสุดไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาท
เรื่องนี้ก็ขึ้นอยู่กับเจตนาด้วยนะคะ
แต่จริงตอนที่เขาลดกระจกลงมายื่นหน้าออกมาเนี่ย

ถ้าคนรู้จักนี่สามารถที่จะแจ้งบ่อแสได้เหมือนกัน